ถูกบอกว่าเลขประจำตัวประชาชนสี่ตัวท้ายผิด

คนอีกเป็นจำนวนมากที่โดนเรื่องนี้

โดนเรื่องนี้แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยว่า

มันผิดไม่ได้หรอกครับเลขประจำตัวสิบสามหลัก
เหมือนกับบัตรประชาชนไม่ตรงหรือบัญชีคุณไม่ตรงบัตร

เราใส่เองเรารู้ทุกอย่างสมมุติใช่ไหมรู้ว่า
แต่เขาขั้นแรกเขาบ่ายเบียงว่า
คุณส่งหลักฐานไปพร้อมเราก็ส่งหลักฐานไป
ก็หลักฐานเดิมแต่ได้รับสิทธิ์คุณมีสิทธิ์ได้รับ
แต่ว่าข้อมูลของคุณส่งมา

เฮ้ยไม่ถูกต้องยังไงก็เช็คไปแล้วว่ามันถูกต้องอะ
ก็ยังขายอยู่แต่แต่ไม่ให้ขายแป๊บเดียว
มันค่อยขายแป๊บเดียวก็ได้แค่วันละร้อยสองร้อยอย่างนี้
แล้วเราพอกินไหมเราก็มีหนี้มีสินอะ
ค่าบ้านก็มาอีกแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเจ้าของบ้านเขาจะมาเห็นใจกับเราไหมล่ะจริงไหม
ก็ไม่มาเห็นใจหรอกก็เห็นเราค้าขาย

เนี่ยแล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสถานะ
ก็บอกว่าเช้านี้ให้ให้ไปดูจะเปลี่ยนเราก็หลงดีใจเนอะ

อยากจะให้ทางผู้ใหญ่ช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยครับ
เพราะว่าผมลำบากมากลำบากจริงครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาอีกแล้วนะคะมาทวงเงินอีกแล้วนะคะสำหรับรายการนี้นะคะวันนี้จะเป็นสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องของโครงการเดิมค่ะก็คือเราไม่ทิ้งกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะในช่วงที่สามของรายการก็คือเรื่องของคนที่สังกัดประกันสังคมนะคะเพราะจริงๆประกันสังคมเนี่ยไม่ใช่เราไม่สนใจนะคะแต่ว่าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีระบบของมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหามากเท่ากับการที่เปิดมา
ในช่วงโควิดอย่างเราไม่ทิ้งกันซึ่งปัญหาค่อนข้างหลายมิตินะคะแต่ทีนี้ในส่วนของคนที่สังกัดประกันสังคมแล้วก็อยู่ในมาตราซึ่งจริงๆก็คือได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะตามปกติแล้วก็บวกเพิ่มเข้ามาให้สำหรับคนที่อยู่อีกอีกก้อนหนึ่งก็คือคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุสุดวิสัยที่เราเรียกกันว่าโควิดเนี่ยนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ก็มีปัญหามีคนแปะมาใน Twitter ส่วนตัวของดิฉันค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็ หลายคนนะคะเดี๋ยวเรา

ก่อนค่ะก็คือสรุปว่าวันนี้เนี่ยทำงานอยู่นะคะเดี๋ยวอีกอันนี้น่าจะปิดแล้วไหมคะตอนนี้งานที่กระทรวงการคลังยังยังไม่ปิดครับคืออย่างนี้วันวันเมื่อวานเนี่ยก็ปิดประมาณ๖โมงจริงจริงเราปิดตามเวลาราชการนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคนไปแล้วจำนวนมากเพราะฉะนั้นต้องทำให้จบนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับคนมามากถึง๑๔๕๐๐คนนะครับแต่ด้วยการบริหาร
การที่ที่กระทรวงท่านรัฐมนตรีคลังสั่งการไว้นะครับเมื่อเช้า ในขณะนี้ที่ผมคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ยมีคนเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าคนเองนะครับ พี่น้องประชาชนเหลืออยู่นะครับครับ ครับ อ่า ดร ธนกรคะเอาคร่าวๆช่วงวันสองวันนี้คนที่ไปหาถึงกระทรวงการคลังส่วนใหญ่เจอปัญหาอะไรถึงอยากไปเจอเจ้าหน้าที่แบบเห็นเห็นหน้า

เมื่อแนะนำปั๊บประชาชนกลับบ้านเลย เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ผมเมื่อเช้าเนี่ยตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่าคนมาเป็นพันคนเลย เพราะฉะนั้นผมก็เอ๊ะจะจัดการกันยังไงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราไปทำความเข้าใจนะครับ พี่น้องประชาชนทราบปั๊บก็กลับบ้านเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ครับครับ อ่าค่ะ อ่าคือเดี๋ยวนึกนึกอารมณ์ออกค่ะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถนัดไอทีถ้ามีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะซึ่งถึงแม้ว่า

ประชาชนทุกคนนะฮะ วันนี้ก็คือว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย วันสองอีก ประมาณสิบเอ็ดล้านคนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเหลือบุคคลที่อยู่ในระหว่าง เพิ่มข้อมูล และก็ทบทวนสิทธิ์นะครับประมาณสัก สี่ห้าล้านคนเองนะครับเพราะฉะนั้น แล้ว ค่ะ ค่ะ
ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนะฮะกระบวนการต่างๆของโครงการนี้จะจบอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็เงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเลขทั้งหมดบุคคลที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีอยู่ประมาณสิบหกล้านคนนะครับ ค่ะ
ครับทีนี้เรียนถามถามอย่างนี้นะคะเอาเอาวันง่ายก่อนก็คือว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยหยุดแล้วมาอีกที
ว่า ผมมองแล้วเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยมาจำนวนมากเนี่ย
มันก็ทำให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนไม่ค่อยได้รับความสะดวกเท่าที่ควรนะครับ
ก็เลยหารือกับทางท่านทิบดีหลายท่านนะครับว่าตรงริมคลองประปา
ใต้ทางด่วนข้างกระทรวงนะฮะจะเป็นสถานที่เหมาะสมมากกว่า
นะครับท่านตรีก็เห็นชอบในหลักการ แต่ตอนนี้กำลังเดี๋ยวท่านประหลัดก็กำลังหารือกันอยู่นะ
เพราะว่ามันช่วงโควิด๑๙มันต้องระมัดระวังอย่างมาก
แต่ว่าผมเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนคุณจอมขวัญเนี่ยนะครับ
บอกว่าแบบระบบไอทีผมเหมือนกันนะไม่ค่อยเชี่ยวชาญ
พอแนะนำปั๊บก็เข้าใจเลยนะฮะ
บางคนเนี่ยได้เงินเข้าบัญชีแล้วด้วยซ้ำไป
ผมเจอตั้งหลายคนนะฮะเงินเข้าบัญชีท่านแล้ว

คุณลวรนเนี่ยนะคะคือเรียนนับแบบนี้
คือณตอนตัวเลขที่ใช้เมื่อสองวันก่อน
คือสิบล้านหกแสนคนเนี่ยนะคะจะได้รับการโอนเงิน
จนทั้งหมดของสิบล้านหกแสนเนี่ยนะคะคือสิ้นสุดวันศุกร์หน้าคือวันที่แปดพฤษภาคมนะคะ
ซึ่งอาจเรียนเข้าใจคือทำเป็นรอบๆคำถามคือ กระทรวงการคลังนะคะโดยระบบแล้วคิดว่านะคะ
ทุกลักษณะของการของการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่วันไหนคะ
เพราะมันจะเหลือลักษณะของการทบทวนสิทธิ์แบบก่อนหน้านี้ถูกปฏิเสธใช่ไหมคะการขอข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็อย่างวันนี้เริ่มวันแรกของคนที่ก่อนหน้านี้ดันไปเผลอกดยกเลิกก็จะเริ่มวันนี้เป็นวันแรก
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสองสามลักษณะที่ต้องเข้าไปทำผ่านเว็บไซต์เนี่ยจะสิ้นสุดเนี่ยค่ะ
มันมีวันสิ้นสุดชัดเจนยัง คะ คืออย่างนี้ครับใน เบื้องในในเบื้องต้นนะฮะโครงการนี้นะครับท่านรัฐมนตรีจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ
ภายในวันที่แปดพฤษภาคมอันนี้เบื้องต้นที่ท่านสั่งการไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินออกไปนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ สิบเอ็ด ล้านคนแล้วกำลังดำเนินการใกล้จะจบแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะภายในสัปดาห์นี้ผมเข้าใจว่าเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับ

ให้กระบวนการต่างให้จบภายในวันที่
แปดนะครับ อืม ครับ เรียนเข้าใจถูกไหมคะถ้า

แปลว่า ทุกลักษณะของการเข้าไป
ไม่ว่าจะเติมแก้ไขหรือเข้าไปกดเริ่มใหม่

คาดว่าน่าจะจบที่วันศุกร์หน้า
คือแปดพฤษภาคมใช่ไหมคะดรธนกร

คือวันนี้ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์
ก็มีการยื่นมาประมาณสักสามล้านกว่า
นะครับ ขณะนี้นะครับ
ตัวเลขก็ไม่เกินยังไม่ถึงสี่ล้านนะครับค่อนข้างนิ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทบทวนสิท
เจ้าที่ก็ลงพื้นที่วันต่อวันอยู่แล้วฮะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับลงทุกวันนะครับ
ทีนี้อันนั้นคือในส่วนของการที่ต้องไปทำข้อมูล
จากคนที่ต้องการจะรับสิทธิ์ของตัวเอง

เช่นคนที่ต้องลงไปตรวจสอบในพื้นที่
ว่าที่ขอทบทวนเข้ามามีจริงไหม
หรือว่าคนที่เพิ่งกดยกเลิกไปแล้ว

คือมันน่าจะต้องบวกจากวันที่แปดไปอีกอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ผมว่าคงไม่บวกครับคุณจอมขวัญครับ
เพราะว่าจริงตัวเลขอย่างที่มือกดไปโดน
ไปยกเลิกสิทธิ์ไปยื่นทบทวนใหม่เอง

ในขณะที่ตัวเลขใหญ่ก็คือตัวเลขในการทบทวนสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างนิ่ง
เพราะฉะนั้นและกระบวนการต่างเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานแล้วครับ
ทีนี้ถ้าเรียนเอาอย่างนี้ค่ะเรียนอยากให้เห็นภาพค่อนข้างชัดเจน
แต่ว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงสัปดาห์หน้าไม่มีปัญหา
นะคะเดี๋ยวเราก็จะค่อยถามกันไปทีละวัน
แต่เท่าที่เราคุยกันนะวันนี้

คือไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูล
เข้าไปเริ่มข้อมูลใหม่ผ่านเว็บไซต์
แล้วก็บวกขั้นตอนการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

แล้วก็บวกลงไปอีกถึงเรื่องของการเตรียมที่จะโอนเงินเนี่ย
ทุกอย่างเนี่ยนะคะน่าจะจบที่วันศุกร์หน้า

คนที่ได้เงินก้อนแรกหรือพอมันขึ้นพฤษภาคมแล้ว
คนที่จะได้พฤษภาเนี่ยมันจะเป็นได้สองก้อนคือหมื่นนึงนะคะ
คือคนที่ได้สิทธิ์แล้วต้องได้เงินก้อนแรก

ถูกต้องครับอ่า
แล้วก็จะไปเหลืออีกทีนึงเลยก็คือมิถุนายน

ขอคุยกับกระทรวงการคลังใหม่อีกนะคะดรธนกร

ทีนี้เอาอย่างนี้ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ

คาดว่าคนที่จะได้สิทธิ์ในเราไม่ทิ้งกัน
รวมแล้วเพดานอยู่ประมาณสิบหกล้านคนแน่

ดิฉันถามเผื่อคนหนึ่งกลุ่มค่ะดิฉันไม่แน่ใจ
คือเรียนคุยกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคม

คือเขามีเบี้ยยังชีพนะคะ
ของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการอยู่แล้ว
แล้วก็มีเงินงบประมาณที่ช่วยดูแลคนในหลายลักษณะ

ไม่ได้มีเงินที่ใช้คำว่าเยียวยาโควิด
ซึ่งเป็นเงินก้อนบวกเข้ามาให้กับพมค่ะ
คำถามคืออันนี้กระทรวงการคลังได้คุยกับพมยังคะว่า
มันต้องมีเงินส่วนนอกเหนือจากงบเดิม
แล้วเพื่อใช้กับโควิดสำหรับคนกลุ่มอื่น
เช่นยกตัวอย่างนะคะเช่นอาจจะเป็น คนไร้บ้านนะคะ
อาจจะเป็นคนยากคนจนคนซึ่งแบบหลุดจาก เครือข่ายของการสังกัดกองทุนนั้น

คือตรงนี้พมได้ขอกระทรวงการคลังไปหรือยังคะ
คืออย่างนี้ครับในสิ่งที่คุณจอมขวัญพูดนะครับ
ท่านลำตีคลังเองเนี่ยก็ดูตรงนี้อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยว คนที่ไม่ได้เยียวยาห้าพันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการอะไรต่างเหล่านี้นะครับ

ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยท่านตรีคลังก็จะคุยกับท่านตรีพมอยู่เหมือนกัน
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้นะครับ
คำร้องต่างเนี่ยผมเข้าใจว่ามีบางส่วนนะครับ
ท่านไม่ได้มีสิทธิ์เยียวยาห้าพันตรงนี้หรอก
แต่บางทีท่านก็ส่งคำร้องมานะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะให้เจ้าหน้าที่นะครับดูคำร้องต่างเหล่านี้นะครับ
ว่าท่านจะต้องไปเยียวยาท่านอย่างไร
ซึ่งตรงนี้บางส่วนกระทรวงพมจะต้องเป็นคนดูแล
ตรงนี้เราก็จะประสานนะครับครับ
ดรธนกรยังไงเรียนฝากฝากเรื่องนี้ของพมด้วยนะคะ
ฝากกระทรวงการคลังด้วยนะคะ ค่ะค่ะ ดรธน กรคะครับได้ครับ ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าขอคุยกันอีกนะคะ
ขอบคุณสำหรับตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
จะคุยกับคนซึ่งได้รับผลกระทบนะคะ
ฉันก็นึกไม่ออกว่าเวลาจะแนะนำมันจะมีใครที่ไม่ได้รับผลกระทบเลย
หรือนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ
แล้วก็ใครที่สังกัดประกันสังคมเดี๋ยวช่วงท้ายรายการมาแน่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราแบ่งคุยกันสักสองสายนะคะ
สะท้อนว่าคนที่มีปัญหาในส่วนของการลงทะเบียนต่างๆ

สายแรกก่อนคุยกับคุณกัญญานัทพิรุณฤทธิชัยนะคะ
คุณกัญญนัทเป็นคุณแม่ค้านะคะขายเครื่องสำอาง
ซึ่งแน่นอนก็จะยังต้องได้รับผลกระทบอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าเขาก็โดนมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าหลังจากนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ
เราจะคุยกับคุณกัญญานัทค่ะคุณกัญญานัทสวัสดีค่ะ

มีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ ก็คือ เอ่อจริงๆแล้วอะค่ะลงตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด แล้ว ก็ ที่เขาเปิดให้ลงแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าอยู่ในระยะเวลาการตรวจสอบแล้วพอเลยไปตอนที่รัฐบาลแจ้งว่าเงินเอ่อกำลังอืม แรกๆเลย เนาะ จะโอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆเขาได้กันแล้วเราก็เลยเข้าไปเช็คสถานะดู
เสร็จแล้วเขาก็เลยแจ้งมาว่าเอ่อไม่มีข้อมูล อ่าฮะเราก็เช็คลงไปใหม่แล้วทีนี้เขาก็เลยแจ้งกลับมาว่า หมายเลขบัตรประชาชนของท่านไม่ตรงสี่ตัวสุดท้ายไม่ตรงทีนี้เราก็เลยลงใหม่ลงเป็นสิบสิบครั้งอะค่ะ

ใช่ค่ะเหตุผลเดียวกันหมดเลยจนกระทั่ง ลงจนลงไม่ได้อะจนถูกปฏิเสธไปเลยเขาบอกว่าไม่สามารถ หมายเลขโทรศัพท์นี้ไม่สามารถลงทะเบียนได้
เราก็เลยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ ก็ลงไม่ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้จนกระทั่ง เราก็เลยปล่อยทิ้งวางไปจนกระทั่งเขามาเปิดร้องให้อุทธรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษา
เสร็จแล้วเราก็ลงสมัครใหม่พอลงเข้าไปปุ๊บถูกปฏิเสธกลับมาทันทีเลยว่า ท่านไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ ถูกตัดสิทธิ์ไปเลย
เออโอ้โหเดี๋ยวนะคะนี่โดนซ้ำโดนซ้อนโดนซ้ำซากมากเลยนะ
แล้วก็จนกระทั่งเราลงจนทั้งสิบกว่าครั้งคืออย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเอ่อพี่อะ ตาเป็นต้อกระจกมันก็จะมัวมัวมองไม่ค่อยเห็น และ ตัวหนังสือมันเล็กมาก จ้ะจ้ะ
พี่ก็เลยไปจ้างน้องเขาลงให้ค่ะกะว่าถ้าได้เงินเยียวยาก็จะให้น้องเขาพันหนึ่งเพื่อไปจ้างน้องเขาลง น้องเขาก็ ลงจนกระทั่งเขาก็ตอบมาว่าปฏิเสธมาว่าไม่สามารถทำรายการได้ ก็เลยไปที่ธนาคารธนา โอ้โห

เพราะไม่รู้ไปไม่ถูกก็จนกระทั่งได้ไป
ที่หน้ากระทรวงการคลังเมื่อ
วันที่แล้วค่ะ อ่าแล้วพอไป
ที่กระทรวงการคลังสองวันก่อนสรุปแล้วว่าของเราโดนเพราะอะไรคะ
คุณกัญญนัทเขาไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกไม่ได้
คือถามเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถจะตอบอะไรได้

ลงคือไปที่หน้ากระทรวงแล้วเขาก็รับเรื่องไว้
ก็ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไง

ขออนุญาตพูดนิดนึงว่าของพี่เนี่ยเดือดร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์
ของพี่ขายเครื่องสำอางอยู่ในตลาดสุขสวัสดิ์วัดนาคนิมิตรใช่ไหมคะ
ที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ยทางเขตไปขอร้องเจ้าของตลาดว่าให้หยุดขาย
พี่ก็หยุดขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาพี่ให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จะมีคนที่ขายอยู่ตามทางเดินข้างนอกตลาดเขาขายกันได้
แล้วพี่ก็เห็นแต่ละคนเพื่อนเพื่อนพี่เขาได้เงินกันหมดอะแต่ของพี่อะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมพี่ลงทะเบียนไม่ได้

คนคนที่อย่างหนึ่งพี่เดือดร้อนเต็มเลยเพราะพี่ต้องเช่าบ้านพี่ต้องเลี้ยงดูแม่

แล้วก็เลี้ยงดูลูกลูกก็เรียนจบมาก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่า

จ้ะ แล้วแล้วตัวคุณกัญญนัทโทษนะคะขอโทษนะคือ
คุณกัญจนะเป็นคนหาเงินคนเดียวเลยเหรอคะในบ้าน
ไม่ใช่เป็นเป็นตัวหลักค่ะทุกคนก็คือเราต้องดูแลทุกคนก็คือ
มีรายได้ทางเดียวตรงนี้พอเราหยุดขายของเนี่ย
คุณลองคิดดูแล้วกันว่าเรามีผลกระทบแค่ไหน

ค่าเช่าบ้านไหนจะ อย่างอื่นมันไม่หยุดให้นะคะ คุณ ไหนจะต้องให้แม่กิน
คุณกัญญานัทแล้วเมื่อสองวันก่อนตอนที่คือตอนสองวันก่อนเนี่ย
คือก่อนที่เขาจะเริ่มตั้งโต๊ะของเมื่อวานนะคะ
ทีนี้รับเรื่องเอาไว้เสร็จแล้วเขาให้คุณกัญญนัทตามยังไงคะ

เขาไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วทีนี้ก็เลยถามเขาว่า
น้องไม่ไม่ขอเลขบัญชีไว้เหรอฮะเขาบอกว่าไม่ต้อง
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร

เมื่อวานกับวันนี้คุณกัญญาณไม่ได้มาซ้ำที่กระทรวงการคลังใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะเพราะถือว่าวันนั้นเขารับเรื่องไว้แล้ว
ทีนี้คุณกัญญนัทกะว่าจะทำยังไงต่อไปคะ
ก็ต้องรอค่ะรออีกสองสามวันถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครติดต่อมา
ก็จะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งที่หน้ากระทรวง
ทีนี้คุณกัญญนัทค่ะเอาอย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้
คือถ้าสมมุติรอสักระยะหนึ่งหรืออย่างน้อยนะ
รอถึงสัก เอาไงเอาสักวันพุธหน้า วันพุธหน้า
ถ้าสมมุติไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณกัญญนัทโทรกลับมาหารายการเรานะ

เพราะว่าขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ดิวเซอร์เราเซาซีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวไปตามช่วยตามให้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะต้องการความยุติธรรมค่ะ
ค่ะยังไงถ้าคุณกัญญนัทไม่ได้นะคะเดี๋ยว
แต่ดิฉันเชื่อว่าเจ้าที่กระทรวงการคลังอาจจะดูรายการอยู่ก็ได้นะคะ
ถ้าไม่ได้นะเอาสักแค่วันพุธก็แล้วกัน
คุณกัญญนัทโทรติดต่อกลับมาโปรดิวเซอร์ท่านเดิมที่คุยกันนานคนนั้นนั่นแหละนะคะ

เราก็ไม่ได้เจ๋งอะไรหรอกค่ะเราก็โทรหากระทรวงการคลังให้เฉยอะค่ะ

คุณกัญญนัทยังไงให้กำลังใจกันก่อนนะคะ

ขอบพระคุณมากเลยค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ

อีกหนึ่งท่านค่ะคุณอ้อมคุณอ้อมก็เป็นคุณแม่ค้าเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ขายอาหารเพราะฉะนั้นต้องโดนเต็มเช่นเดียวกัน

คุณอ้อมคุณอ้อมขายขายของเล่น
แล้วก็ขายมีเครื่องกิ๊บช็อปกุ๊กกิ๊กอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ?
ใช่ค่ะขายอยู่ในตลาดนัดอะค่ะ
คุณอ้อมก็ต้องหยุดมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมเหมือนกันใช่ไหม

ของคุณอ้อมตอนนี้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วขั้นตอนของเราเนี่ยอยู่ขั้นไหนล่ะคะ
ก็คือลงทะเบียนพอลงครั้งแรกก็ไม่ผ่านเลยค่ะ
จนแบบว่าก็เช็คตลอดก็ไม่ผ่านไม่ผ่าน

ที่บอกว่าไม่ผ่านเนี่ยเราโดนปฏิเสธเพราะอะไรคะอาชีพหรือเพราะยังไงจ๊ะ
ผู้ล่วงละเมิดสิทธิ์ไม่สามารถอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะอ่า

เขาบอกไม่ผ่านแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า

เหมือนกับคุณคุณกัญญนัทเมื่อกี้เลย

ขึ้นมาว่าผู้ล่วงละเมิดสิทธิ์ไม่สามารถ
รับสิทธิ์ได้หรือยังไงเนี่ยค่ะ
ก็เลยโทรไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่ออยากจะถามว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้รับสิทธิ์
เขาบอกเป็นเจ้าของกิจการ ก็เลยไม่ได้รับสิทธิ์
ตอนนี้ก็เลยบอกเขาว่าขายกิฟต์ช็อปอยู่ในตลาดนัดเล็กเนี่ยนะคะ
ทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเขาก็ไม่มีคำอธิบายให้อะค่ะ
แล้วแล้วคุณคุณคุณอ้อมเนี่ยได้มาช่วงวันสองวันนี้ที่กระทรวงการคลังที่เขาตั้งโต๊ะรับเรื่องไหมคะ
เพิ่งไปวันนี้ค่ะไปเมื่อเช้านี่แหละค่ะ
ของเราเป็นไงบ้างคะเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าก็ได้บัตรคิวที่ห้าร้อยกว่าตอนนี้มีน้องพนักงานอยู่อยู่ข้างหน้ากระทรวงค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงไม่ได้ก็
ก็เลยโชว์โทรศัพท์ให้เขาดูค่ะว่าเนี่ยของพี่มันขึ้นมาแบบนี้
กดอะไรเข้าไปมันก็บอกไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์อย่างนี้
พี่ขายกิฟต์ช็อปอยู่ตลาดนัดแต่ว่าทำไมถึงโดนตัดสิทธิ์อะอ่าอ่าแล้ว
แล้วทีนี้ของกระทรวงการคลังเมื่อเช้าที่คุณอ้อมมาก็คือก็กรอกเรื่องไว้ให้เขาดูในโทรศัพท์เราให้

แล้วเจ้าหน้าที่บอกคุณอ้อมว่าต้องรอกี่วันถึงจะรู้ความคืบหน้ารู้ผล
เขาบอกว่าให้กลับบ้านไปก่อนให้กลับไปรอผลอยู่ที่บ้านนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ

บอกว่าให้กลับบ้านไปรอผลที่บ้านแค่นี้ค่ะ
ทีนี้ถ้าฟังของคุณอ้อมมาเนี่ยของคุณอ้อมโดนโดนสองลักษณะนะคะ
ก็คือเรื่องของเลขประจำตัวบัตรประชาชนสี่ตัวหลังนะ
แล้วก็เรื่องของการขึ้นขึ้นว่าเราเนี่ยไม่ได้สิ

เมื่อสักครู่นี้รายการเราบอกคุณกัญญนัทไปนะคะ
คุณกัญญนัทนี่ก็โอ้โหโดนมาหลายดอกเหมือนกัน
คุณอ้อมถ้าสมมุติสักวันพุธหน้านะของคุณอ้อมไม่ได้

นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังรายการเราโทรไป

เราไม่ได้ไปทำอะไรหรอกค่ะ นะ

ก็อาจจะเผื่ออังคารแล้วถ้าพุธไม่ได้อะไรเนี่ยนะ

เพราะว่ามันเดือดร้อนจริงอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วภาระก็เยอะอย่างเงี้ย
คุณอ้อมแต่ว่าให้กำลังใจกันก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราช่วยตามเรื่องกันต่อนะค่ะ

ค่ะขอบคุณมากค่ะ

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราตามเงินประกันสังคมต่อค่ะ

เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมตามเรื่องกันต่อนะคะ
กับท่านรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะ
รองโฆษกนันทชัยปัญญาสุระฤทธิ์ค่ะ

ตกลงว่าพี่น้องชาวหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ตกลงเขามีปัญหาอะไรไหมคะ
โอเคครับไม่มีปัญหาขออนุญาตรายงานคุณจอมขวัญ

วันนี้เจ้าหน้าที่ประกันสังคมร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ
รวมเจ็ดท่านครับได้เดินทางไปที่อู่บางบัวทองครับ
ไปพบคุณพัทราวดีไปพบป้าหญิงไปพบคุณลูกน้ำ
แล้วก็พนักงานเดินรถนะครับคนขับรถนะครับ
กระเป๋าที่พักอยู่ในอยู่ในแคมป์คนงานนะครับสิบคนที่อู่นะครับ
แล้วก็ได้โฟนอินคุยกับนายจ้างนะครับ
มีความเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วก็นัดพบกันพบตัวกันเลยอีกครั้งในวันอังคารที่ห้าครับ
เจ้าหน้าที่จะเชิญในจ้างลูกจ้างมาคุยกันมีเหตุข้องใจอะไรกัน
ก็เคลียร์กันวันนั้นพร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ
ยืนยันครับเรียบร้อยครับคุณจอมขวัญครับ
ถ้าถ้าสมมุติเราเราฟังจากข้อมูลของทางฝั่งพนักงานเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่าเราเราเข้าใจถูกต้องไหมคะรองโฆษกว่า
ตกลงพนักงานของ หนึ่งสองเจ็ด กับ หนึ่งหนึ่ง
ยังไงเนี่ยต้องได้สิทธิ์จากประกันสังคมแน่ถูกไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุที่ลาออกนะครับหรือเลิกจ้างนะครับ
เพราะฉะนั้นได้แน่ครับยังไงต้องได้แน่

แต่อันนี้ของหนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยเขาจะได้ในกรณีปกติใช่ไหมคะก็คือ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
ขอบคุณท่านรองโฆษกแล้วก็ทีมนะคะอุตส่าห์ลงไปให้เร็วมากเลย
ทีนี้เรียนถามเพิ่มเติมค่ะ
เรียนถามใน Twitter ส่วนตัวนะคะแล้วก็
จริงแล้วก่อนหน้านี้คนที่สังกัดประกันสังคม
โดยเฉพาะมาตราสามสิบสามเนี่ยนะคะคือแปะมาเยอะมาก

แต่ว่าเอาล่าสุดก่อนกันแล้วกันที่พูดถึงเยอะที่สุดก็คือว่า
คนจำนวนไม่น้อยลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตั้งแต่มีนาคมนะคะ
มีนาคมแล้วแน่นอนมันก็จะมีขั้นตอนอะไรภายในเดือนเมษายน
จนถึงตอนนี้นะคะขึ้น
พฤษภาคมยังไม่ได้เงียบไม่รู้จะติดต่อใครไปทางไหนต่อ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะรองโฆษกครับผม
โอเคครับต้องขออนุญาตเรียนทางคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
อนุญาตทำความเข้าใจขออนุญาตเห็นใจสำนักงานประกันสังคมด้วยครับ
เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมเงินที่จ่ายให้ที่ท่านขึ้นทะเบียนกันเนี่ย
เรียกว่าเงินประกันการว่างงานโอเคครับเป็นเรื่องเนื่องจากเหตุสุดวิสัย
เราก็ได้มีการปรับปรุงกระบวนการในการดำเนินการ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการที่ผ่านมาจะต้องไปขึ้นทะเบียนทั้งนายจ้างลูกจ้าง
จะต้องรายงานตัวจะต้องโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
วันนี้เราลดขั้นตอนลงนะครับให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้มีการแจ้งทางอีฟอร์มนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เร็วขึ้นผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ
ผู้มาใช้สิทธิ์นะวันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยคุณจอมขวัญครับ
เราเราอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามแสนสองหมื่นหกพันกว่ากว่าลายนะครับนะครับ
เงินหนึ่งพันกว่าล้านเนี่ยโอนเข้าบัญชีวันที่สี่นี้แน่นอน
แล้วก็เราก็กำลังเร่งระดมเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
คุณจอมขวัญครับเนื่องจากว่าการประกันสังคมเนี่ย
เรามีเงินของในจ้างส่วนหนึ่งมีเงินของผู้ประกันตนส่วนหนึ่ง
ระบบมันก็เลยถูกออกแบบมาว่าในจ้างต้องแจ้งด้วยนะ
ว่าลูกจ้างเนี่ยออกแล้วนะครับ
นะครับลูกจ้างก็ต้องมาขึ้นทะเบียนว่าเขาเขาเขาออกแล้วเขาไม่มีงานทำแล้วนะครับ ค่ะทีนี้เรียนเรียนขอ
ขออนุญาตขออนุญาตแทรกท่านรองโฆษกนิดเดียวค่ะ
คือทีนี้ประเด็นนี้มันเคยมีข่าวมาในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่านายจ้างเนี่ยก็ไม่ได้มาแจ้ง
เพราะไม่ได้มาแจ้งประกันสังคมก็เท่ากับว่า
ขั้นตอนมันยังไม่ครบก็อนุมัติไม่ได้
แต่ทีนี้ข้อโต้แย้งก็คือว่า
ลูกจ้างและนายจ้างก็ให้ข่าวเช่นเดียวกันว่า
แจ้งทำไมจะไม่แจ้งแจ้งแล้ว

ครับคำถามคือตอนเนี้ยอ่าหนึ่งจุดหนึ่งล้านคนเนี่ยนะครับเอ่อ

เรามีการเร่งระดมช่วยกันทำงานในการบันทึกข้อมูลลงไปในการวินิจฉัยสั่งจ่าย
นะครับน่าจะได้ประมาณสี่แสนรายนะครับจากสามแสน สามแสนสองเป็นสี่แสนรายนะครับเป็นนะครับ
นอกจากนั้นยังมีอยู่เหลืออยู่ที่รอในจ้างรับรองประมาณห้าแสนลายครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการแก้ปัญหาแล้วด้วยนะครับ
วันนี้มีการประชุมร่วมกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ท่านได้มอบท่านเลขารัฐมนตรีประชุมกับอธิบดีทุกคนท่านประหลัดกระทรวงครับนะครับ
ให้ห้าหน่วยงานที่สำนักที่กระทรวงแรงงานที่อยู่ในทั่วประเทศเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัด
สวัสดีการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด
ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับจะออกติดตามในจ้างเลย
ถ้าเปิดติดตามทางโทรศัพท์ไม่ได้
ก็จะออกไปติดตามให้ในจ้างยื่นให้ครับครับ รองโฆษกคะ
ที่ท่านบอกว่านับตั้งแต่ที่เกิดโควิดมาแล้วก็ยื่นมาเรื่องกรณีว่างงานประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ย
ล้านหนึ่งแสนคนเนี่ยเข้าลักษณะเหตุสุดวิสัยเนี่ยกี่แสนคนแล้วเป็นลักษณะของผลกระทบจากเศรษฐกิจกี่แสนคนคะ
ที่ยื่นเข้ามาตรงนี้นะครับที่เป็นเหตุสุดวิสัยกับเอ่อถ้าเป็นแยกเป็นสองประเด็นเนี่ยเราเราเราไม่ได้ผมไม่ได้แยกไว้ในมือเลยท่าน อ่าไม่เป็นไรงั้นงั้น
ถามไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราติดตามกันเรื่อยทีนี้
จุดหนึ่งล้านคนเนี่ยนะคะมันมันจะมีหลายแบบใช่ไหมคะเรียนสรุปแบบนี้ค่ะท่านเดี๋ยวคนจะได้เข้าใจตรงกัน
คือว่ามันจะมีทั้งแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอะไรเลยนะคะเป็นลักษณะของการว่างงานเดิมก็คือลาออก
ลาออกเนี่ยก็จะเพิ่มให้เป็นสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ

แล้วก็ถูกเลิกจ้างก็คือจะเพิ่มให้เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

หรือว่าในกรณีเรื่องของการกักตัวสิบสี่วันอันนี้ก็เข้าที่ประกันสังคมถูกนะคะ

แน่นอนครับผม เหลือเหลือประมาณ
เหลือประมาณห้าแสนรายที่ต้องรอในจ้างรับรอง
ซึ่งเดี๋ยวเปิดมาสัปดาห์หน้าประกันสังคม
แล้วก็หน่วยงานที่ใกล้ชิดเกี่ยวข้อง
จะลงพื้นที่ตามตัวในจ้างให้นะคะ
จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้วันหยุดเลยครับ

ส่วนของการบันทึกก็มีการบันทึกกันในวันหยุดด้วยครับ
ท่านรองโฆษกค่ะดิฉันจองคิวท่านไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะตามท่านเรื่อยค่ะ

ตรงนี้ขอความเห็นใจอีกนิดหนึ่งครับเนื่องจาก
ในจ้างที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้ความเข้าใจความอาจจะการติดต่อสื่อสาร
ก็อาจจะมีประเด็นยุ่งยากหน่อยซึ่งเราพยายามจะเข้าไปครับ
ยังไงจะทำงานกันเต็มที่ทั้งกระทรวงแรงงานครับ
ยืนยันครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะมีได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันช่วยท่านอีกแรงหนึ่งนะคะ
ช่วยตามเฉยๆนะคะท่าน ยังไงขอบคุณรองโฆษกนะคะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วหมดเวลาของรายการนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราพัก
ถามตรงมาวันจันทร์ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะพักให้ราชการบางส่วนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามต่อในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ